คือเคยมีประวัติไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็เลยตัดสินใจลาออกจากราชการไป

แต่ทีนี้เขาหายไปสามวันแล้ว

หายไปสามวันมาเจออีกทีเมื่อวาน
ลองดูตอนที่น้าสาวคุณผู้ชม
มาเห็นร่างไร้วิญญาณ

ครับ
น่ารัก น่ารักมึงมากกับเขาเลยเดินเล่นเด้อ

ร่างของดาบตำรวจสมศักดิ์เจริญรอด

ท่านเป็นอดีตผู้บังคับหมู่สพพเนียดจังหวัดลบบุรี

ตรงเนินหน้าฝ่ายห้วยหลัวหมู่ห้าตะบนสะโบดครับ
ที่เขาไปเจอคือเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
ที่บอกว่าโอ้โหสภาพศพนี่ไม่รู้ผ่านอะไรมาคุณผู้ชม

ปากและใบหน้าของดาบตำรวจสมศักดิ์เนี่ย

มีแผลเหมือนโดนตีด้วยของแข็งที่หน้าครับ
มือสองข้างก็มีรอยเหมือนว่าถูกมัด
คาดว่าเขาเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง

มีเลื่อยยนมีมีดอิโต้มีถังน้ำมัน
แล้วก็มีเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงครับ
แล้วก็มีหม้อหุงข้าวกับรอยจุดไฟ

แล้วก็มีถุงมืออยู่ที่กิ่งไม้หนึ่งข้างด้วย
ตำรวจก็เก็บทั้งหมดไว้นั่นเป็นหลักฐานครับ
ทราบว่าดาบตำรวจสมศักดิ์ผู้ตาย
เขาออกจากบ้านมาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับ

จะไปก่อไฟเจียวกากหมูให้แม่ อือฮึ
แต่นับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนทางบ้านญาติญาติติดต่อไม่ได้เลยครับ ครับ
จนกระทั่งมาถูกพบเป็นศพเนี่ย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พุ่งปมไปที่ฆาตกรรม
ก็เลยส่งศพชนะสูตรตามขั้นตอนครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้คนเป็นแม่
อย่างแม่ประยูนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ไปรับศพ ลูกชายครับมาตั้งทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดสายใหญ่จังหวัดลพบุรี แม่ประยูนก็เล่านะว่าลูกชายแม่ลาออกจาก
ปีแล้วเพราะว่าตอนนั้นติดยา ตอนที่เป็นตำรวจครับ

แล้วเจ้าตัวก็ตัดสินใจลาออกดีกว่า
เพราะไม่อยากทำให้วงการตำรวจเสื่อมเสียครับ

แม่เล่าให้ฟังว่าก็ลูกแม่เนี่ยออกไปหาฟืน
แต่แม่เชื่อว่าอาจจะไปแวะ
แวะเจอกลุ่มคนค้ายาหรือไม่นะ
จับลูกแม่ซ้อมทารุณ
เอาน้ำมันกรอกปากจนลูกแม่ตายเลยอะ

เพราะอะไรคะที่คุณแม่แบบพยายามห้ามลูกว่า

ไปแล้วมันจะไปเสพมาเสพอะไรใช่ไหมล่ะ
เราก็กลัวไอ้พวกมาด้วยกันกลัวเขาทุบ

ถ้าว่ากอกตรงนั้นน้ำมันต้องไหล
น้ำมันมันต้องไล่ตะเลิศมาทุกดินทุกยาใช่ไหมล่ะ

มันไม่ให้ต่อสู้ได้เลยมันไม่ต่ำกว่าสามคน
นี่แม่คาดว่ามันไม่ต่ำกว่าสามคนแทบไม่ให้ลูกแม่ต่อสู้เลย
แต่แม่กับย่าบอกโอ้โหทำไมต้องทำกันขนาดนี้
ทำไมต้องทรมานกันจนตายเอาน้ำมันเครื่องกรอกปาก เครื่องกรอกปากอีกส่วน
ผู้กำกับสพสะโบดครับท่านพันตำรวจเอกชัยรัตน์เนี่ย
ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็รวบรวมหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เจอในที่เกิดเหตุ
แต่พุ่งเป้าคนร้ายไปยังแก๊งยาเสพติดที่ ดาบตำรวจนายเนี้ย
ดาบตำรวจสมศักดิ์เนี่ยอาจจะรู้จักครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือตัวผู้ตายก็มีประวัติเสพยาเช่นกัน
ส่วนจะเป็นปมขัดแย้งเรื่องยาหรือว่าล้างแค้น
ที่แก๊งค้ายาเคยโดนจับอันนี้ยังสรุปไม่ได้ครับ ครับ